เราก็จะพาคุณผู้ชมไปดำน้ำ
ดูความสวยงามใต้ท้องทะเลที่มีความอุดมสมบูรณ์
ไปกันถึงสองที่สองจังหวัดเลยค่ะ
ที่แรกเลยบริเวณจุดดำน้ำเกาะเจ็ดนะคะหมู่เกาะซิมิลัน

นี่น้องเต่าน้องเต่าน้องเห็นไหม

กำลังแหวกไหว้เลยนะคะ

เรียกได้ว่าเป็นเกาะสวรรค์ของบรรดานักท่องเที่ยว
แล้วก็คนรักทะเลโดยเฉพาะคนที่ชอบดำน้ำ

คุณไม่ใช่เพียงแค่จะสัมผัสบรรยากาศของทะเลสวยนะ

ถ้าคุณดำน้ำอันนี้แค่ดำน้ำตื้นเท่านั้นนะ
ดำน้ำตื้นนะคะคุณจะเห็นความมหัศจรรย์ของสิ่งมีชีวิต
ใต้ท้องทะเลที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้
เจ้าตัวนี้มันมาแหวกว่ายอยู่ใกล้นักท่องเที่ยวเห็นไหม
เห็นไหมว่าเขาถ่ายได้ใกล้มากเลยนะคะ
ก็เลยทำให้หลายคนตื่นตาตื่นใจมาก
เป็นภาพที่หาชมได้ยากมากนะคุณผู้ชมนะ
สำหรับน้องเต่าตะหนุสัตว์ทะเลหายากนี้นะคะ
ยังไม่หมดแค่นี้เจอน้องเต่าตะหนุแล้ว
เดี๋ยวพี่ใบตองนั้นจะพาไปเจออีกหนึ่งความว้าวที่น่าตื่นตาตื่นใจกันต่อ

ก็คือฝูงปลาข้างหรือว่าฝูงปลาข้างเหลืองค่ะ

น้องน้องนับกันไหวไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
บอกได้เลยนะคะไม่ต้องนับหรอกค่ะเพราะว่ามันเยอะมากจริงๆเลย

เราอ่านข่าวนะครับไม่ใช่ทำรายการการ์ตูนครับ
อยากให้น้องได้ดู
เห็นแบบนี้เราอยากให้น้องเขาได้เห็นได้สัมผัสกันไปด้วย

พอเราตกขึ้นมาสดตัวเขาจะใสอยู่
แต่สักพักมันก็จะเป็นสีขาวแบบที่เราเห็นม่วงอะไรอย่างนี้มีหลายพันนะคะ
มันคือความมหัศจรรย์ของธรรมชาติใต้ท้องทะเลอย่างจริง
จริงคุณขาปลาเนี่ยนับแสนแสนตัวมันคือปลาข้างเหลืองนะฮะ
หรือว่าที่เขาเรียกกันอีกชื่อหนึ่งก็คือปลาบาราคุด้า
มีอีกมีปลาบาราคูด้าด้วยมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ
มีปากการังนะเยอะแยะมากมายแล้วก็มีสัตว์ทะเลอีกหลากหลายชนิดเลยสวยงามมากนะคะ
จุดที่เขาถ่ายคลิปวิดีโอนี้เป็นแหล่งดำน้ำบริเวณเรือหลวงเกล็ดแก้วและหินไกล
ใกล้กับเกาะพีพีเลยเห็นไหมปลาข้างเหลืองคุณเห็นไหม

ราหมู่เกาะพีพีนั่นเอง สวยงามมากๆมีสัตว์ทะเลแบบเยอะแยะมากมายหลายชนิดนะคะแล้วก็อยากฝากคุณผู้ชมด้วยสำหรับใครที่ไปท่องเที่ยวนะก็ถ้าอยากให้ธรรมชาติสวยๆแบบนี้อยู่กับเราไปนานๆคุณก็ช่วยกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติครับ
ครับ เวลาไปเที่ยวไปดำน้ำก็อย่าทิ้งอะไรลงไป หรือว่าปฏิบัติตามกฎของเขาอย่านำปลาขึ้นมาหรือ อย่าไปจับโดนตัวสัตว์ในทะเลเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวสัตว์มันจะตายเราก็อยากให้สัตว์แบบ นี้อยู่กับเราเป็นนานๆแล้วให้คนอะได้เห็นกันแบบเยอะๆความ ธรรมชาติ มันสวย อืมโอ้สำคัญอืมอืม ดูแต่ ตา มือ ไม่ต้องไปจับหรอก ค่ะมืออย่า ต้อง
ถ่ายภาพเก็บไว้แบบนี้ได้ ที่พังงากับกระบี่ ใช่ค่ะเป็นเป็นจุดดำน้ำที่ว้าวมากเลยนะในประเทศไทยเนาะ ครับ